คิดถึงว่าเออเมื่อไหร่นะคะ

เดี๋ยวไปฟังคุณแม่สุดสตรองด้วย

เห็นว่าจะเล่นภาคต่อซีรีส์ศรีอยุธยา

ไปฟังเลยค่ะอัปเดตให้หายคิดถึงกันเนาะ

ว่ายังไงจะต้องรับภายในปีนี้ค่ะ

แต่ตอนนี้ก็ของหม่อมน้อยไหมคะที่
ของหม่อมน้อยก็คือรับเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็อันนั้นเป็นรับเชิญค่ะ
ในส่วนรับเชิญก็จริงๆถ่ายไม่กี่คิวค่ะ สัมภาษณ์คุณแอฟเหมือนโลกของดิฉันมันจะช้าลงเลยอะ เพราะเขาสวยนะแบบ อืมนะคะ ค่ะ อืม อะอันนี้ก็ สวยพลาสติกไป ไปเออนะคะมันจะเนิบเนิบมองพี่แอฟมาสวยทุกวันสวยตลอดสวย ธรรมชาตินะจ๊ะเออ คนไม่